อยู่ที่เรื่องผัวผัวเมียเมีย
แต่ว่าที่นครศรีธรรมราชคือเป็นอดีตภรรยา

เธอเพิ่งเลิกกับฉันไปสามเดือน
เธอเอาแฟนใหม่เข้าบ้านแล้วเหรอ
นั่งรถข้ามจังหวัดมาเอาน้ำกรดมาด้วย
จะกะจะไปสาดภรรยาใหม่แฟนใหม่ของสามี
ปรากฏว่าสามีโดดเข้าขวาง
คราวนี้ครับน้ำกรดมันกระเซ็นโดนสามคนเลยครับ

ใช่ฮะก็ขนาดปูนยังขนาดนี้แล้วเนื้อคนจะขนาดไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านปูนชั้นเดียวกลางสวนยางพารา
ตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

กู้ภัยนะครับนำตัวคนเจ็บทั้งสามคนนะครับที่ถูกน้ำกรดสาด
ใส่ตามร่างกายกับใบหน้าเนี่ยส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
จำเป็นต้องแยกไปรถพยาบาลคนละคันนะ

นี่แหละครับคนแรกก็คือนางเพ็ญกระหนกเงินยวง
มีบาดแผลถูกน้ำกรดสาดเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ตา

ตาทั้งสองข้างเนี่ยคือแบบเริ่มมองฝ้าแล้ว

ตาดำเนี่ยนะตาดำที่มันดำอยู่เนี่ยมันเริ่มเป็นสีขาวแล้วอะ

ฮะถูกน้ำกรดเข้าไป
นี่ครับร่างกายแขนขาผู้พองปวดแสบปวดร้อน
คนต่อมาคือนางสาวนัทยาก้าวเอี้ยนนะครับ
มีบาดแผลถูกน้ำกรดนะฮะสาดที่หน้าที่ลำคอที่ตัวที่เท้า
แน่นอนครับผิวหนังผู้พองหมด
เสื้อผ้าถูกน้ำกรดกัดเป็นดวงเป็นดวงเป็นดวง
เจ้าหน้าที่นำเข้าห้องฉุกเฉินคนละฝั่งกับนางนางเพ็ญกนก

ส่วนคนเจ็บคนที่สามนายบรรจบธานีรัฐถูกน้ำกรดสาดทั่วร่างกาย
ทั้งด้านหน้าด้านหลังผิวหนังผู้พองไปหมดครับ
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็รักษาทั้งสามคนนะครับแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลทุ่งสงนี่ฮะอุ้ยแสบ
สาเหตุมาจากนางเพ็ญกนกเลิกรากับนายบรรจบไปไม่ถึงสามเดือน
แล้วกลับไปอยู่บ้านที่สุราช นะฮะ ค่ะ
รู้ข่าวว่าอดีตสามีพานางสาวนัทยาแฟนใหม่ชาวตรังมาอยู่ที่บ้านด้วย
ซึ่งเคยอยู่กับสามีเนี่ยอดีตสามีเนี่ยเกิดความแบบแหม่มันยาก
มันหยาม อ่า บ้านที่เคยอยู่ด้วยกัน
นั่งรถตู้มาจากสุราชเลยมาลงที่ทุ่งใหญ่

พอมาถึงหน้าบ้านแม่ช่างเป็นจังหวะที่แบบโบ๊ะบะมาก
ดันมาเห็นภาพบาดตาบาดใจอดีตสามีกำลังนอนหยอกล้อเล่นอยู่กับแฟนใหม่อีก
โอ้โหคราวนี้แหละครับมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงลงมือลงไม้ตบตีกัน
ได้จังหวะครับนางเพ็ญกระหนกเนี่ยหยิบขวดน้ำกรดมาสาดใส่นางสาวนัทยา
คือปวดแสบปวดร้อนไปหมดร้องลั่นบ้านเลยฮะ
นายบรรจบไปช่วยก็ถูกนางเพ็ญกระหนกสาดเขาใส่บ้าง
คราวนี้ยื้อแย่งกันยื้อแย่งไปยื้อแย่งมา
น้ำกรดกระเด็นใส่หน้าแล้วก็ตาของนางเพ็ญกนก

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เอาน้ำเปล่านะครับนะฮะมาล้างเจือจางน้ำกรด
นะครับแล้วรีบแจ้งกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เล่าบอกว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของพี่ชายยังสาหัสนะ

คือคือแผลเนี่ยต้องตกแต่ง

ตรงแผลที่โดนน้ำกรดพูดได้บ้างนะฮะ
แต่หมอยังไม่ให้เยี่ยมครับนะฮะเอาลองฟังน้องสาวเล่าหน่อยฮะ
มันไม่แซ่บเหมือนตอนนู้นเลยไงมันยังชัวร์เลยแต่มันยังแบบยังฉุดไว้อย่างน่าจะต้องรอเข้าผ่าตัดเสือไปตกแต่งเสือกับผู้นั่งให้เขาบอกไอ้ไฟนวกคือเขาก็ประมาณว่าตอนนี้เขาก็เช็ดว่าหมดแล้วเขาไม่เอาผีนูแล้วด้วยประมาณเนี้ยนะ
แม่ของนางสาวนัทยาเราว่ายังไงบ้างนะครับ
ท่านก็มาสอบถามเรื่องราวจากญาติของนายบรรจบ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า
แม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
ตำรวจก็ยังไม่ได้สอบปากคำนะครับ
ก็ต้องรอให้ทุกคนในอาการดีขึ้นก่อน
แล้วจะเรียกมาสอบปากคำแล้วแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
ถ้าดูจากร่องรอยที่พื้นปูนแล้วเนี่ย

แล้วสุดท้ายเจ็บกันหมดเจ็บสามคนเลย ครับ